ต้องใช้คำว่าเป็นประเด็นดราม่านิดนึง

คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางไป

ที่คนก็ตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควร
คือคุณชาดาก็เลยต้องออกมาชี้แจง

เมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุที่ไปที่ศูนย์การค้าสยามภารกรก็เพราะว่า
ตอนเกิดเหตุอยู่ใกล้ตรงนั้นพอดี
ก็เลยเดินทางไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ภายในศูนย์การค้า
ตอนแรกไม่ได้จะขึ้นไปตรงจุดเกิดเหตุ
เพราะมีมารยาทรู้ว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเจ้าหน้าที่
เพียงไปอยู่หน้าประตูเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
แต่ได้เจอกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านชวนให้ตัวเองขึ้นไปด้วย
ก็เลยมีภาพปรากฏไปนั่งอยู่ข้างแล้วเหมือนกับพูดคุยกับผู้ก่อเหตุ
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ส่วนภาพถ่ายที่เป็นภาพนิ่งที่ยกมือแล้วก็ชูนิ้วโป้ง
คือมันเป็นภาพนิ่งภาพนี้นะคะ
คุณชาดาบอกว่าคุณชาดาพยายามที่จะทำนิ้วโป้งชี้ไปด้านหลัง
ว่าถ้าจะสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหลัง

แต่พอมันเป็นภาพนิ่งคนก็เลยแบบสงสัยว่าทำไมทำท่านี้
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้ดูเป็นภาพเคลื่อนไหว
คุณชาดาเขาก็พูดถูกนะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณชาดาด้วย